เอาละค่ะช่วงนี้มาดูกันต่อนะคะสำหรับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเครื่องบินโดยสารของสายการบินท้องถิ่น ในประเทศเอกวาดอร์ครับ
เกิดถลายออกนอกรันเวย์เนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้ายค่ะ
ประสบอุบัติเหตุถลายออกนอกรันเวย์ขณะที่ร่อนลงจอด ท่ามกลางสภาพอากาศที่ค่อนข้างเลวร้าย
เนื่องจากฝนตกหนักที่ท่าอากาศยานเกวนต้าทางตอนใต้ของประเทศค่ะ
เครื่องบินลำนี้เดินทางมุ่งหน้ามาจากกรุงกีโต้พร้อมด้วยผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมด เก้าสิบสาม คน
ก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุไม่คาดฝันดังกล่าว
เมื่อเวลาประมาณ แปด นาฬิกาของวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่น
หรือเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกาเมื่อวานนี้ตามเวลาในประเทศไทย
ส่งผลทำให้มีผู้ที่บาดเจ็บเล็กน้อยสองคนเท่านั้นและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังได้ทำให้สนามบินต้องปิดให้บริการชั่วคราวค่ะเพื่อความปลอดภัย
เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไปค่ะ